จังหวัดลำพูนนะครับหนึ่งในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศครับ
เคยประสบกับปัญหาภัยแล้งอย่างหนัก แต่ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พระองค์ทรงมองเห็นถึงความเดือดร้อนของราษฎร ในพื้นที่ดังกล่าว
พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปเพื่อขจัดทุกข์บำรุงสุข แล้วก็แก้ไขวิกฤตที่เกิดขึ้น

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนินยังจังหวัดลำพูน
วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพื่อแก้ปัญหาความแห้งแล้ง
ในพื้นที่ตำบลนครเจดีอำเภอป่าซาง
เมตตาบารมียังคงตราตรึงอยู่ในใจของชายคนนี้อยู่ไม่รู้ลืม
เคยเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
อย่างใกล้ชิดถึงสามครั้ง
และทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนิน
จะมีแนวทางเพื่อช่วยชาวบ้านให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเสมอ
สักถามว่า ทำไม ตำบลนครเจดีย์เนี่ย
ชื่อนครเจดีย์ทำไมแห้งแล้ง
ชื่อนครเจดีย์แห้งแล้ง จะมาช่วย

รู้เลยว่าแผนที่ตรงตรงนี้คงจะสร้างตรงนี้
ที่ไหน ดูแผนที่ที่ไหน เก็บน้ำได้เยอะ

และไม่ไม่ไม่ได้รบกวนชาวบ้าน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ทรงรับสั่งให้สร้างอ่างเก็บน้ำแม่อาวน้อย
ในพื้นที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ไร่
ครอบคลุมอำเภอป่าซาง อำเภอบ้านโฮ่ง

เป็นกุญแจแรกที่ช่วยพลิกฟื้นรุ่มน้ำแม่อาว

และยังทรงติดตามงานอย่างต่อเนื่อง
จนเกิดโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำแม่อาวอันเนื่อง

ช่วยชาวบ้านกว่า ห้าพัน หลังคาเรือน
ได้มีน้ำกินน้ำใช้มาจนถึงทุกวันนี้
ตอนนั้นตำบลนครเจดีย์มันแห้งแล้ง

เราได้ผลรับประโยชน์
ชาวบ้านรับประโยชน์กันเยอะเลย
ตั้งแต่ปลูกพริกปลูกถั่วปลูก ต้นไม้ปลูกมะม่วงปลูกอะไร
ได้หมดเลยครับ ดีขึ้นมา

พื้นที่บ้านน้ำย้อยสามารถทำการเกษตรได้
โดยอาศัยน้ำจากอ่างแม่อาวน้อยสูบเข้าไร่สวน
ซึ่งส่วนใหญ่นิยมปลูกพืชแบบผสมผสาน
พืชสวนพืชไร่และผลไม้
ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง
สร้างรายได้ให้ชาวบ้านกลับมาลืมตาอ้าปากได้อีกครั้ง

สี่ไร่ผมก็ ตอนนั้นปลูกลำไย

มีลำไยแล้วก็เดี๋ยวผม ลำไยมาอายุแก่แล้ว

ผมก็เอาฝรั่งปลูก

แล้วก็เอาไปขายตามตลาดนัด เศรษฐกิจ
ทุกตำบลนะครับเพราะว่าได้ได้ใช้น้ำได้มี อุดมสมบูรณ์
มีต้นไม้ต้นอะไรขึ้นเขียวชอุ่มครับ เหมือนอย่างที่เห็นเนี่ย ทุกอย่าง

ด้วยพระวิริยอุตสาหะของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ที่ทรงมุ่งมั่นแก้ปัญหาให้ราษดร นำมาซึ่งความซาบซึ้งใจของชาวลุ่มน้ำแม่อาว
และเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าไม่มีชนชาติใดในโลกที่โชคดีเท่าคนไทยอีกแล้ว